คุณผู้ชมคะเรื่องของราคายางพาราที่ตกต่ำก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะคะที่ต้องเร่งแก้ไขเกษตรกรชาวสวนยางเองเนี่ยก็มีการยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี มากว่าหนึ่งเดือนแล้วล่าสุดตอนนี้เห็นมีประกาศออกมาบอกว่าน่าจะมีผลดีขึ้นในเรื่อง ของราคายางจะจริงหรือเปล่าโอกาสราคายางสูงขึ้นจะมีมากน้อยแค่ไหนติดครับ อืม

คุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ ขอบคุณครับคุณมิ้นครับกอล์ฟครับ ครับ
กำลังเดินทางไปสู่เทศกาลส่งความสุขรับความสุขมอบความสุข

ยกไปที่ไหนก็จะเจอ
ชาวสวนมาร้องเรียน

สินค้าตกต่ำกันเกือบทั้งนั้น
อันนี้ก็เป็นปัญหาว่า

อยู่กับประเทศไทยมานาน

บอกว่าเป็นสี่โลร้อยอีกแล้ว

มีรายงานผลกระทบตามมา

รถที่ไปผ่อนกับไฟแนนซ์เนี่ย ห้าร้อย

รัฐบาลที่จริงก็รัฐบาลเดิม

คนหนึ่งรัฐมนตรีว่าการ

คนหนึ่งรัฐมนตรีว่าการ

ซึ่งดูทั้งฝ่ายปลูก

คนนี้ก็พยายามจะจับมือทำงานร่วมกัน
แต่ปัญหาก็คือว่า ผลพวงมันยังไม่ออกมา
ชาวบ้านก็เดือดร้อนกันทุกวัน
มันควรจะทำยังไงกันอีก
มาตรการที่ว่านี้เนี่ย

คิดว่ามันจะฟื้นไหม

วันนี้ขอคุยเรื่องนี้หน่อย

เขาจับตาเขาติดตามดู

สวัสดีครับคุณสุภาพและท่าน
ผู้ชมผู้ฟังครับ ครับ

เมื่อไหร่มันจะเห็นผลของมาตรการ

แต่ปัญหาเรื่อง

จากราคาที่

หลังจากนั้นก็ลดลงมาเรื่อย
จนกระทั่งถึง

ราคากิโลกรัมละ

ของภาคอีสาน ครับ

เศษยางก็อยู่ที่ราคายี่สิบกว่าบาท
นั่นคือยางก้นถ้วยหรือเศษยาง

ถ้ายางแผ่นลมพัน

ในขณะที่ราคา

สตังค์ต้นทุนจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรอยู่ที่หกสิบสามบาทหกสิบห้าสตังค์

ต้นทุนราคาคำนวณของการยางแห่งประเทศไทยอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด

แต่อย่างไรเมื่ออยู่ราคาที่ สี่สิบ บาทเศษๆพี่น้องก็เดือดร้อนแน่
เวลาเวลาเขาเวลาเขาพูดเรื่องราคายางเนี่ย
เขาพูดราคาตัวไหนราคาก้นถ้วยหรือราคาอย่าง ลมแผ่นลมควัน
ถ้าหากว่าพูดในเชิงเป็นทางการ

เขาจะพูดราคายางแผ่นดิบ
ซึ่งพี่น้องประชาชนทำออกขาย

ลำดับที่สองในเชิงปริมาณ

แต่ราคายางก้นถ้วยหรือเศษยางนี่มันมีถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์นะ

ของการผลิตยางของพี่น้องเกษตรกร ไม่ว่าจะเกิดจากวัฒนธรรมการประกอบอาชีพ
โดยเฉพาะพี่น้องชาวอีสานนี่นะฮะหรือชาวเหนือนี่นะฮะเขาไม่ทำแผ่นยาง
เขาใช้คำว่ากรีดยางติดมีด แล้วก็ใส่น้ำกรดลงไปในถุง
รองรับยางและก็เจาะให้น้ำน้ำไหลออกไปครบสิบวันแล้วก็ไปเก็บมาขาย
อันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ สิบสาม สิบสี่ บาท
ฉะนั้นที่วลีที่บอกว่าสี่โลร้อยเนี่ยเป็นวลีในเชิงประชดประชันเนี่ย

แต่ว่ายางที่เขาเป็นมาตรฐานทั่วไปเนี่ยสี่สิบกว่า
ครับ ยางแผ่นดิบชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามหรือยางลมควันยางลมควันชั้นหนึ่งชั้นสองชั้น
เมื่อเขาพูดเขาจะพูดที่ราคายางชั้นสาม

ทีนี้ สี่สิบ ราคาที่สี่สิบกว่า
กว่าบาทแต่ว่าต้นทุนเนี่ย ที่เขาประเมินกันจากหน่วยนั้นหน่วยนี้หน่วยนี้เนี่ย

คำถามก็คือว่าขาดทุนเพราะต้นทุนที่ว่านั้นเนี่ย
คิดต้นทุนแฝงทั้งหมดเข้าไปด้วยเช่นผมมียางผม
ผมไปกรีดของผมเองผมไม่ต้องจ้างคนกรีดแล้วผมกรีดแล้วปั๊บผมก็เอามา
มาขายอะไรอย่างนี้อย่างนั้นต้นทุนเท่าไหร่
ถูกต้องฮะก็นี่ประมาณที่หกสิบสามบาท
ขนาดไม่ต้องจ้างใครเนี่ยนะ
ไม่ไม่ฮะอันนี้ถ้าไม่จ้างใครก็ลดลงมา
ลดค่าแรงลงมา ลดค่าเช่าที่ดินลงมาอะไรพวกนี้นะฮะ
ก็อยู่ที่ประมาณผมคิดว่าสี่สิบปลายปลาย

ครับยังไงก็แล้วแต่ณวันนี้ขาดทุน

ขาดทุนแต่ว่าถ้าไม่ออกไปกรีดก็ยิ่งเสียหายหนักเข้าไปอีก

มาตรการที่รัฐบาลนี้ออกมาช่วงนี้นะครับ

ส่วนมาตรการระยะยาวที่พยายามพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนพืช
หรือเรียกร้องให้ประกอบอาชีพเสริม

หรือรวมตัวกันทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้

เอาอย่างนี้ ผมถามสามเรื่อง

คุณถาวรฝากไว้ว่าคราวที่แล้วเนี่ย
ยกตัวอย่างว่าโอ้ตอนประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลเนี่ย
รัฐบาลส่งคุณสุเทพไปคุยกับประเทศที่ผลิตยาง

เพื่อจะไปดูกันซิว่าเราควรจะลดโคต้าการส่งออกยังไง
อินโดมาเลเราสามประเทศ

เหมือนอย่างที่คุณถาวรบอกเหมือนกันก็คือว่า

เพื่อลดโคต้าการส่งออกให้มันสอดคล้องกับปริมาณซัพพลาย
ก็คือว่าถ้าช่วยกันส่งออกน้อยหน่อย

ตรงนั้นจะเป็นจริงเป็นจังมากน้อยแค่ไหน
ขณะนี้เขาเริ่มคุยครับ

การควบคุมปริมาณการส่งออก
ที่ตกลงกันล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวานะครับ
ว่าให้ส่งออกแค่ สามแสนห้าหมื่น ตันภายในสามเดือน
โดยไทยรับผิดชอบสองแสนตันเศษ
นอกจากนั้นก็ให้อีกสองประเทศ
ช่วยรับผิดชอบอย่าให้ให้อยู่ในโคต้านี้

แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ขาดหายไป
คือมาตรการของการปิดกรีด

เพราะประเทศไทยเรามีสวนยางของรัฐบาลอยู่สองกลุ่ม
คือหนึ่งสวนยางขององค์การสวนยาง

สวนยางของการยางแห่งประเทศไทย
และสองเป็นสวนยางขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้
ประมาณสองแสนไร่นะฮะ
มีมาตรการปิดผลิตสามเดือน

ซึ่งจะลดปริมาณยางไปได้ประมาณ ห้าพัน ตันนะฮะ ในส่วนนี้ รัฐบาล

ลืมไปเจรจากับทางอินโดและมา
เมื่อเราหยุดกรีดให้เขาหยุดกรีดด้วยสิ แล้วมันจะช่วยให้ลดปริมาณยางออกสู่ตลาดได้มากขึ้น อ่า อ่า

มาตรการที่จะกระตุ้นหน่วยงานที่เขาทำถนนทำโน่นทำนี่
ให้ใช้ยางเป็นวัตถุดิบมากขึ้น
รัฐบาลก็ใส่เงินลงไปชดเชยให้แล้วเนี่ย
คิดว่ามันจะกระตุ้นราคายางในระยะเวลาใกล้ๆนี้ได้ไหม

ถ้าจริงจัง ถ้าจริงจังช่วยได้
เพราะจะต้องใช้ยางประมาณสองแสนตัน
ในส่วนราชการทุกส่วนเจ็ดกระทรวงโดยประมาณนี้นะ
ตั้งแต่กระทรวงคมนาคมกระทรวงเกษตรกระทรวงศึกษา
กระทรวงท่องเที่ยวกระทรวงมหาดไทยเนี่ยฮะ ฮะ แก้ได้
ต้องใช้ยางประมาณสองแสนตัน

สภาพที่สี่เสือห้าเสือขี่คอการยางอยู่เนี่ย

ผมเคยเสนอว่าถ้าห้าเสือหนึ่งในห้าเสือสองในห้าเสือ
ไปทำสัญญาขายล่วงหน้าราคาต่ำเอาไว้
ต้องเข้าไปตรวจดูการทำสัญญาขายล่วงหน้า แล้วเขามากดเกษตรกรด้วย
ซื้อราคาต่ำด้วยเพื่อไม่ให้ตัวเองขาดทุนหรือขาดทุนให้น้อยนะฮะ ฮ่าฮ่า
นี้ต้องยึดใบอนุญาตประกอบการค้ายางตามพรบควบคุมยางปีสองห้าสี่สอง
ถ้ายังไม่ได้ ออกประกาศให้เป็นสินค้าควบคุมยางพาราไปเลย
แต่ว่าอันนี้ต้องใจต้องใจแข็งหน่อยต้องใจแข็งหน่อย ใจแข็งดิ
เพราะว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่เออเอาละนี่ได้แนวทาง
ผมเข้าใจว่าคนปากใต้ที่ฟังอยู่ ก็พอมีความหวัง
ว่าโดยมาตรการสองสามอย่างที่คุณถาวรเคยเสนอไว้และตอนนี้
รัฐบาลก็รับลูกแล้วก็กำลังไปดำเนินการอยู่
อันนี้ก็ ก็ถือว่าเป็นความหวังนะคุณถาวร
ทีนี้ขออีกนิดเดียว อ้าวได้ ผมเสนออีกเรื่องหนึ่งให้
รัฐบาลใส่ใจซื้อเศษยางยางก้อนถ้วยจากพี่น้องเกษตรกรโดยตรง
ซึ่ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตผมจะผมคิดว่าจะเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรได้เยอะ
ครับอ้าววันหลัง ไม่แล้วก็ หลังจากนี้เมื่อออกมาตรการแล้ว
ระมัดระวังอย่าให้พ่อค้ามาสวมรอยว่าเป็นเกษตรกร เอานั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
มีมีเรื่องเยอะเดี๋ยววันหลังคุยกันต่อ ผมคิดว่าคนใต้คงมีความหวังขึ้นเยอะกับเรื่องพวกนี้ครับผม
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับอ่านี่เรื่องเรื่องยางพารา สวัสดีครับ
กับคุณถาวรเสนเนียมครับ ก็ก็มีความหวังอยู่ ค่ะ ฟังดูแล้วดูมีทิศทางที่จะเป็นไปได้อยู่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
น่าจะเป็นของขวัญปีใหม่กับชาวใต้ด้วยนะเพราะว่าอย่างน้อยก็มีทิศทางแหละนะ
ว่ามันจะดีขึ้นราคาจะปรับตัวสูงขึ้น